คุณผู้ชมช่วยคิดหน่อยว่าคนที่เขาทำเขามีวัตถุประสงค์อะไร
หนุ่มสาวคู่หนึ่งขี่รถไปหาคุณยายคนหนึ่ง
คุณยายกินยาเบาหวานความดันใช่ไหม

คุณยายไปก่อนนะลาก่อนสวัสดี ค่ะ

แล้วขโมยยาเบาหวานความดันไปด้วย

คำถามคือเอาไปทำอะไร

เขาไปขอกันกินไม่ได้นะ

มันลางเนื้อชอบลางยามันไม่เหมือนกัน

นี่ชายหญิงคู่นี้อะขี่รถมาจอดแล้วกล้องวงจรปิด
หน้าบ้านยายเห็นชัดภาพชัดมายกมือไห้ก่อนยายสวัสดีครับ
ในกรุงเทพนะฮะย่านสายไหมกรุงเทพมหานคร
คุณยายเขานั่งอยู่หน้าบ้านตามภาษาคนแก่
นะฮะหญิงสาวคู่นี้ก็เข้าไป
ทำทีเป็นสนิทกันมาอย่างดีอะ
ทำทีเป็นคุยเป็นทักเนี่ยฮะนะฮะ
แล้วก็เนี่ยฮะเดินเข้าไปในบ้าน

บ้านไหนมีคนแก่อยู่บ้านคนเดียวต้องระวังให้ดี
นะฮะผู้หญิงกับผู้ชายคู่นี้ขับรถไปจอดหน้าบ้าน
แล้วก็ถามว่าป้ากินยาอะไรอยู่ครับ
แล้วก็เข้ามาขโมยสิ่งที่ขโมยคือยาความดันกับเบาหวาน
เขาบอกว่าใครพบเห็นรีบติดต่อกลับด่วนจะขอบคุณมากนะฮะ
ถามคุณยายชื่อว่าคุณยายคำผิวอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้ว
ยายก็บอกว่าเออชายหญิงคู่นี้มันเข้ามาหายายนะ
ยายนั่งกินยาอยู่เป็นยาความดันกับเบาหวานของโรงพยาบาลรามา
เขาก็ถามยายว่ายายยายกินยาของโรงพยาบาลรามาใช่ไหม
ไหนผมขอดูยาหน่อยสิตัวอย่างเป็นยังไง
ยายก็เอ้านี่ไงนี่ไงเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อให้คนป่วยที่บ้านกินบ้าง
คุณยายก็เห็นว่าเออก็มาถามก็ไม่ได้อะไรยายก็หยิบยาให้ดู
จากนั้นสองคนก็เอาไปก่อนนะยายยกมือไห้ยายนะฮะคุณผู้ชม
แล้วยายมารู้ตัวคืออ้าวถุงยาของยายหายไปแล้ว
ยาความดันเบาหวานยายกับยาอื่นที่ยายกินอยู่ห้าอย่างหายไป
ยายกังวลว่าเออไอ้ใบนัดหมอของยายมันอยู่ในถุงไง
ยายก็จำไม่ได้วันไหนเวลาไหนมันหายไปด้วย
ยายก็ฝากถามแล้วจะมาขโมยของยายทำไมไปฟังเสียง

ฉันหยิบถุงยาในนู้นมา มาวางตอนนี้ก็เอาแคปซูลให้เขาให้คุณผู้ชายอะ เม็ดหนึ่งเม็ดเดียว เลยคนผู้หญิงเข้ามาหยิบไปทั้ง
เขาจะมาทำร้ายคิดว่าเขามาขอยา ก็ให้เขาไป ทีนี้ลูกชายของคุณยายนะฮะคุณชัยนรงค์อายุสี่สิบสามปี

โชคดีเขาติดตั้งกล้องวงจรปิดก็เลย
เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแม้แม่จะปลอดภัยแต่เขาไม่สบายใจอะ
เพื่อความสบายใจคือไม่รู้เลยว่าชายหญิงคู่นี้ที่เห็นในภาพเนี่ย
เขาจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ก็ต้องไปแจ้งความไว้ก่อนที่สนบางเขน
เพราะไม่รู้ว่าครั้งหน้าจะมาเอาอย่างอื่นที่ไม่ใช่ยาหรือเปล่า

ไม่รู้จักกันมาก่อนครับ นะฮะชายหญิงคู่นี้ไม่รู้จักมาก่อน
แต่พอเรื่องราวโพสต์ไปเนี่ยมีคนอินบล็อกไปหาเขาว่า
จริงแล้วชายหญิงคู่นี้ตะเวนขโมยยาในย่านสายใหม่มาแล้วบ่อยครั้ง
ก็เลยไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรฮะ
ไปฟังเสียงของลูกชายของคุณยายครับ
ส่วนตัวเราคิดว่าจุดประสงค์เขาคืออะไรอะ อ่า
ผมก็ไม่แน่ใจครับแต่ว่า เขาน่าจะเอายาไปขายหรือ
เห็นว่าในแฟนผมโพสต์ไปในเขตสายไหมในบางเขตเขาว่า
สองคนนี้ก็เคยไปขอยาตามบ้านคนเหมือนกัน
แล้วก็ผมก็ให้รุ่นน้องเช็คเลขทะเบียนรถก็อยู่ระแวกนี้ครับ อ่า
เช็คจากทะเบียนรถเป็นคนระแวกนี้
มีคนอินบล็อกไปบอกว่าเคยไปขอยาคนอื่นมาแล้ว
แต่ครั้งนี้คือมาขโมยของคุณยายไป
ใครพบเห็นผู้ชายในภาพผู้หญิงในภาพ
หรือรู้จักหรือคุณสองคนเองเห็นอยู่ต้องการชี้แจงก็ติดต่อมาได้
หรือว่าคุณผู้ชมต้องการแจ้งบ่อแสก็โทรไปที่สายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วฮะหรือว่า

วัตถุประสงค์ในการก่อเหตุทำไปทำไม
เพราะว่ามันก็เข้าข่ายรักทรัพย์นะฮะ ไม่รู้แหละว่าสองคนนี้จะเอาไปขายหรือเปล่านะ
แต่ว่าคนซื้ออย่าซื้อนะครับยาพวกนี้ซื้อกินเองไม่ได้นะครับ
ต้องให้หมอสั่งนะครับเพราะว่าขนาดกับ
เห็นไหมว่ายาแบบนี้เวลาจะไปตรวจเขาต้องเจาะเลือดทุกครั้ง

ดูปริมาณยาดูน้ำหนักตัวดูหลายอย่างนะ
ยายต้องไปเอายาใหม่มากินนะครับ